เรื่องนี้เบรกนี้เป็นเบรกใหญ่ที่ต้องตามกันไม่ต้องเปลี่ยนช่องเลยนะคะ

ผมเนี่ยตกใจกับการเปิดเผยของบิ๊กโจ๊ก
ว่าว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ

คุณผู้ชมอย่าพลาดนะ คุณผู้ชมจะตกใจเหมือนเบิร์ต ใช่
ตอนนี้คนเริ่มเบี่ยงประเด็นไปแล้วว่า
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของแก๊งพนัน กับตำรวจ อืม
แต่จะเป็น ตำรวจเล่นกันเองหรือเปล่า เออ
ก็นี่ไงเดี๋ยวต้องมาค่อยไล่เรียงดู
แต่จุดเริ่มต้นเรื่องนี้เนี่ยคือมาจากกรณีเป้
ที่ออกมาเผยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ว่าผู้การชนบุรีมีการรีดทรัพย์เรียกรับเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
นี่ให้ดูค่ะรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
คือท่านทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดี
คดีนี้เลยนะให้สัมภาษณ์เมื่อวานให้สัมภาษณ์สองรอบ

ตอนเช้าที่รองโจ๊กเปิดเผยนะบอกว่าตำรวจที่เป็นประเด็น
อยู่ในข่าวเนี่ยนะล็อตแรกสิบนายเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหมดละ
แล้วตอนสอบปากคำคุณผู้ชมเกินกว่าครึ่งให้การรับสารภาพค่ะ
แล้วก็เป็นประโยชน์กับรูปคดีด้วย

เยอะขึ้นสิพี่เบิร์ตเพราะว่าเดี๋ยวมีเพิ่มเติมขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
อันนี้คือรวมทั้งตำรวจด้วยพลเรือนด้วยนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวรองโจ๊กคะแล้วอย่างผู้การกัมพลเนี่ย
ผู้การกัมพลว่ายังไงอีกสามวัน

อีกสามวันเดี๋ยวผู้การกัมพลเนี่ย
จะเขียนรายงานคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษร
จะส่งภายในวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้วันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม

ผู้การกัมพลปฏิเสธให้การต่อพนักงานสอบสวนนะคะ
ถามเรื่องเงินหน่อย ร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ย
ตอนนี้รองโจ๊กบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าไอ้เงินจำนวนนี้มันอยู่ที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะต้นเรื่องเลยคือในเป้
ในเป้ที่เป็นคนออกมา ร้องเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะเชิญตัวในเป้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าจะเป็นคนที่รู้ว่า
จ่ายตังค์จ่ายไปให้กับใครบ้าง

การขยายผลเพิ่มเติมปรากฏว่า
มีอีกนะตัวละครจะเพิ่มมาหลังจากนี้อีกนะ
ตำรวจเอ่ยพลเรือนเอ่ยจะขยายผลจนกว่าจะได้ความชัดเจน
ภายในสองสัปดาห์และไอ้ที่ เพิ่มเนี่ยเพิ่มเป็น อืม
จะเกือบสิบนะคะอันนี้ตอนเช้าที่รองโจ๊กบอก
ตอนเย็นหน่อยละกันค่ะตอนเย็นที่สโมสรตำรวจเนี่ย
โจ๊กก็ไปประชุมกับชุดคลี่คลายคดีนี้นี่แหละ
แล้วก็ออกมาเผยตัวละครใหม่บอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายจับเร็วนี้
เบื้องต้นเป็นข้าราชการตำรวจ สี่ถึงห้า นาย
มีพลเรือนอีก สี่ถึงห้า คนเห็นไหมรวมๆแล้วจะเป็นสิบค่ะ
เมื่อวานนี้มีการรับตัวพยานจากเชียงรายมา
เอามาสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ในการที่จะเอาผิดกับตัวละครใหม่ทั้งหมดนะคะส่วนพลเรือนเนี่ยก็จะมีการออกหมายจับ
ตำรวจจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มา
ก็จะออกหมายจับเหมือนกันรองโจ๊กคะรองโจ๊กพอจะบอกได้ไหมอะ
ว่าชุดใหม่ล็อตใหม่ที่บอกเป็นตัวละครเพิ่มเนี่ยหน่วยไหนสังกัดไหนคะ
รองโจ๊กคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อออกหมายจับจะเห็นเองแหละแล้วเดี๋ยวจะอธิบาย
วันนี้ก็มีพยานอีกห้าคนที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวสอบเลยคืนนี้
ก็เป็นทั้งตำรวจและพลเรือน เอ่อ ก็มี ก็ตำรวจเอ่อ
ก็พลเรือนก็มี มีสี่ห้าคนตำรวจก็มีสี่ห้าคนนะครับนะ
อันนี้ตอบไม่ได้ก่อน มันอยู่ในสำนวนนะเออไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อออกหมายจับจะเห็นเองแหละแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเกี่ยวข้องยังไง
เพราะตอนนี้ยังไม่ออกมันพูดไม่ได้ นี่แหละค่ะ ก็เป็นรายงานข่าวจากชุดคลี่
คลี่คลายคดีนะคะว่าพลเรือน สี่ถึงห้า คนเนี่ยอาจจะตกเป็นผู้ต้องหารายล่าสุดเนี่ย
อันนี้ส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการนัดจ่ายเงินเคลียร์กันที่จังหวัดเชียงรายด้วย
แล้วก็เม็ดเงินเนี่ยโอ้โหยี่สิบแปดล้านค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมต่อเลยครับ
นอกจากการนำตัวพยานจากเชียงรายมาสอบปากคำแล้วนะฮะ
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีครับเอาหลักฐานชิ้นสำคัญมันคืออะไร
มันคือกระเป๋าเดินทาง ที่เคยนะต้องใช้คำว่าเคยเคย ค่ะ
พิสูจน์หลักฐานเนี่ยตรวจหาและเก็บลายนิ้วมือแฝงครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนำกระเป๋าเดินทาง
อันนี้ใบนี้เลยที่เป็นลูกศรแดงเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเงินในกระเป๋าแล้วนะ
ซึ่งกระเป๋าใบนี้ซ่อนอยู่ในถุงดำใบใหญ่ครับ
ทางพิสูจน์หลักฐานก็เอามาตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
เพื่อหารักฐานว่าเกี่ยวข้องกับการนัดจ่ายเงิน
ที่เชียงรายจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาทหรือไม่อย่างไร

ทีมข่าวเนี่ยไปได้ข้อมูลจากคณะทำงานของบิ๊กโจ๊กว่า
หลังจากในเป้ ถูกเรียกเงินรีดไถเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
ก็เลยติดต่อไปยังเครือข่ายเว็บพนันที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ให้โอนเงินมาสิยี่สิบแปดล้านบาทผ่านบัญชีม้า
แล้วก็ให้เจ้าของบัญชีถอนเงินมาจากในบัญชีเนี่ย
มาเป็นเงินสดแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าใบนี้ไว้

ซึ่งเป็นเครือข่ายของผู้การกำพลอดีตผู้การชลบุรี
พยานทุกคนถูกนำตัวมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจแล้วด้วย
เบื้องต้นนะ พยานทั้งสี่คนยืนยันว่า ไม่รู้ว่าไอ้เงินยี่สิบแปดล้านบาทนั้นน่ะ
เป็นเงินที่โดนรีดไถมา เพราะว่าพวกเขาเข้าใจว่าเป็นค่าพระเครื่อง
ก่อนที่ตำรวจครับจะเปลี่ยนถ่ายเงินออกจากกระเป๋าเอาไปใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่ง
แล้วก็คืนกระเป๋าใบเดิมนี้ให้กับพยานครับ
ขณะเดียวกันตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็นำรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ด
ทะเบียนป้ายแดง สามแปดสามหนึ่ง ที่มีการตรวจยึดมาหลังจากถูก
พบว่ามันโดนจอดทิ้งไว้หน้าคาแคร์แห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงที่ชลบุรีครับ
ก็เอารถคันนั้นอะมาให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บลายนิ้วมือแฝง แล้วก็ตรวจค้นหาหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงหรือว่าไปเกี่ยวข้อง กับบอยวีระหรือฉายาตอนนี้เขาเรียกกันบอยเนียนกริปแล้วนะ อ่าเสี่ยบอยเนี่ยมีความเกี่ยวข้อง เสี่ยบอย
กันหรือเปล่าส่วนข้อมูลอื่นตำรวจเขาก็พอรู้แล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเผยครับ คุณผู้ชมครับข่าวที่เบิร์ตกำลังจะเล่าต่อไปนี้
เบิร์ตได้อ่าน ทั้งหมดแล้ว เบิร์ตมีความรู้สึกกับข่าวนี้ก็คือ
งามไส้ อดสู หดหู่ สิ้นหวัง และกระอักกระอ่วนอืม
คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ตามเบิร์ตไปแล้วถ้าคุณผู้ชมรู้สึก หรือถ้าถ้าไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไรถือ
ถ้ารู้สึกแตกต่างมีความรู้สึกไหนเพิ่มเม้นต์มา ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปิดเผยว่า
บอยมันคือคนสำคัญซะแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
สำคัญกว่าตำรวจอีกนะ บอยเป็นคนที่พูดกับเป้ผู้เสียหายว่า
อยู่เฉยเนียนกริปพี่เคลียร์ให้แล้วคือ ทำหน้าที่หน้าเสือว่างั้นเถอะ ค่ะ
พบข้อมูลว่าไปอยู่สิงคโปร์ใช่ไหม ส่วนเมียเนี่ยส่วนเมียนะครับคือ
นางสาวรัดดาวันเนี่ยน่าจะอยู่ในประเทศแหละ
ตอนนี้ทั้งคู่ทั้งคู่ประสานผ่านชุดทำงานมาแล้วว่าจะเข้ามอบตัว
แต่ยังไม่มีกำหนดว่าจะมาเมื่อไหร่

แต่ว่าจะมาหรือไม่มานั้นนะครับ

ตำรวจได้ขออนุมัติหมายแดงเอาไว้แล้วนะครับ
คาดว่าวันนี้จะได้รับการอนุมัติและจะประสานไปยัง
ประเทศปลายทางเพื่อจับกลุ่มตัวกลับมา

บอยถือเป็นคนสำคัญในคดีบิ๊กโจ๊กว่า
แทบจะพูดได้ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะในบอย

เพราะในบอยมักจะมีข้อเสนอที่ดีให้ตำรวจครับ
และตำรวจก็เห็นด้วย โดยเฉพาะโดยเฉพาะ อ่า
การจัดตั้งชุดเฉพาะกิจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสาร
สนเทศหรือสปอศของจังหวัดชมบุรี

คุณคิดว่าใครตั้งคุณคิดว่าเป็นความคิดใคร
ก็ต้องเป็นตำรวจสิตำรวจไซเบอร์อะไรแบบนี้
พี่เบิร์ตอย่าบอกนะว่าบอยเป็นคนเสนอตำรวจ
ตำรวจก็เห็นชอบด้วยแล้วก็ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา
บอยบิ๊กโจ๊กบอกว่าบอยมันเป็นคนเสนอให้ตั้งศูนย์
เฉพาะกิจตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาครับ
แล้วก็เป็นคนคัดเลือกตำรวจมาอยู่ที่ศูนย์นี้เอง
คุณผู้ชมแล้วศูนย์เนี้ยสปอสชลบุรีเนี่ย
ก็แสดงว่าเป็นหน่วยที่จะใกล้ชิด
แล้วก็ต้องมีความเกี่ยวยงกับพวกบรรดาแก๊งพนันออนไลน์

เอ้าแล้วแล้วบอยเขามียศอะไรเป็นอะไรเป็นตำรวจเหรอ

นี่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเบิร์ตจะชี้ให้คุณผู้ชมเห็นอยู่อีกอย่างหนึ่งนะ
เรื่องของการตั้งศูนย์เฉพาะกิจต่างสวยสติ๊กเกอร์
คุณจำได้ไหมว่าเขาก็มีศูนย์เฉพาะกิจเหมือนกัน
โอ้โหมันทำให้ เราเอ๊ะขึ้นมาเลยการ
คือการที่หน่วยงานไหนเนี่ยนะมันจะทำอำนาจในการตรวจสอบขึ้นมาเนี่ย
มันจะมีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมา
ไม่ว่าหน่วยงานไหนในในประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมลองไปดูนะครับ
คือเขาจะมีอำนาจพิเศษคือถ้าทำดีก็ทำดีแหละ
ในการป้องปรามกวาดล้าง กลับมาที่ในบอยนะ ครับ ค่ะ
บิ๊กโจ๊กบอกครับว่าในบอยร่วมกับผู้การกัมพล
อดีตผู้การจังหวัดชนบุรีตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้นมา
แล้วยังร่วมกันคัดเลือกตำรวจมาอยู่ในชุดเฉพาะกิจด้วย
โดยนายบอยสามารถ สามารถสั่งการตำรวจได้ครับ สามารถอะไรได้บ้าง
และการที่บุคคลเหล่านี้มีอำนาจมากกว่าตำรวจ
เพราะว่ามีผลประโยชน์กับกลุ่มบุคคลที่กระทำผิดกฎหมาย
ตำรวจจึงให้อำนาจเปรียบเสมือนเป็นนอมินี
หรือหน้าเสือที่เบิร์ตพูดทุกวันนั่นแหละ
จนทำให้นายบอยมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าผู้กำกับการในโรงพัก
ไม่ใช่แค่ในจังหวัดชนบุรีแต่ใหญ่ระดับภาค

ไปถึงใหญ่ถึงกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๒กันเลยทีเดียวล่ะครับ
เจ้านายฟังบิ๊กโจ๊กฮะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็จากตำรวจไปใช้คนเหล่านี้
คนเหล่านี้ถึงยิ่งใหญ่กว่าผู้กำกับโรงพักนะครับ
วันนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าไปถามตำรวจในภาคสองนะฮะ
ถามชาวบ้านหรือตำรวจในภาคสองนะ
ตำรวจในภาคสองเขารู้หมดนะฮะว่าคนกลุ่มนี้
ใหญ่กว่าผู้กับโรงพักในภาคสอง
แล้วสามารถสั่งผู้กลับได้ นะครับ
เพราะฉะนั้น การที่ คนเหล่านี้มีบทบาทมีอำนาจ
ก็เนื่องจากตำรวจไปให้อำนาจเขา นะครับ
นะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นนอมินี นะ
ก็ไล่ล่าเงินด้วยนะแล้วเอาเงินมาแบ่งตำรวจ
นี่วิธีการเป็นอย่างนี้ก็เป็นหน้าเสือว่างั้นเถอะนะครับ
ก็เป็นนอมินีนะครับนะเพราะฉะนั้นการเรียกคนเหล่านี้
มีอำนาจเยอะนะครับนะก็ใช้อำนาจในทางผิดนะครับ

นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้บิ๊กโจ๊กยังได้ประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบ
รามการฟอกเงินหรือปปงเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของในบอย
และตามยึดทรัพย์สินที่พบว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
ทั้งบ้านพักที่ดินเรือรถยนต์นะครับ
ซึ่งเบื้องต้นอายัดไว้แล้วกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมมีความรู้สึกยังไงเพิ่มเติมจากผมไหมฮะ อืม
ความรู้สึกเพิ่มเติมยังไงจากผมที่ผมกล่าวไปตอนต้น
มันเกินความจริงของความรู้สึกเราไปไหมครับ
เราไม่ได้ฟังจาก ใครอะ ในกรในขอนะ

รองโจ๊กเป็นคนออกมาเปิดเผยนะ

รู้ไหมไอ้ที่ไปค้นบ้านขอกำลังตำรวจไปค้นบ้านเป้
พฤษภาเป็นการสร้างสตอรี่
รู้ไหมเพราะอะไรคะค่อยไล่เลียงไปดูเลยนะ
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมไปดูหนังสือก่อนดูที่เอกสารก่อน
ก่อนจะดูการค้นบ้านเนี่ยหนังสือที่ลงนามฉบับนี้เลยคุณผู้ชม
หนังสือนี้ค่ะพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภาพรผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี ลงนามวันที่ ยี่สิบสอง นะ
พฤษภาถึงพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการ
สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจไซเบอร์ค่ะจะขอความร่วมมือร่วมกันปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น
เป้าหมายเว็บพนันออนไลน์ทีนี้ทางผู้การไซเบอร์
เนี่ยนะคะพลตำรวจตรีวิวัฒน์เนี่ยได้รับการประสานผ่านบันทึก
ข้อความนี้แล้วใช่ไหมอะก็เอาเรื่องเสนอต่อพลตำรวจโท
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ชม คือตอนแรกอะทำหนังสือถึงรองนะ
รองผู้การไซเบอร์แล้วรองผู้การไซเบอร์ก็ทำเรื่องถึงผู้การ
เพื่อที่จะรับทราบแล้วก็อนุมัติดำเนินการตามที่เสนอ และมันมีรายงานด้วยว่าในขั้นตอนนี้ค่ะ
ทาง ชุดปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานหลักในการขอหมายค้นขอหมายจับเครือข่ายพวกนี้
ส่วนกำลังของกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็มีการตรวจพิสูจน์มีการเก็บหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์จะส่งมอบให้กับชุดภูธรจังหวัดชลบุรีเป็นคนดำเนินการต่อ
ทีนี้พอหลังจากที่ไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายแล้วทีมข่าวนะได้ภาพมาเป็นภาพส่วนหนึ่งของกล้องวงจรปิด ในกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
วันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันตอนกลางคืนนี่เลย ตำรวจนอกเครื่องแบบนะ อืม
ถือถือข้าวของเข้ามาใช่ไหมแล้วก็มีการนำตัวในเป้เป้เนี่ยเอ่อ
สวมเสื้อขาวเอาตัวเป้เนี่ยออกไปนอกอาคาร ไปพร้อมกับตำรวจ ครับ
เขาบอกว่า ตามสำนวนเนี่ยนะระบุว่าในเป้เนี่ยออกมาจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
อันนี้ภาพนี้ค่ะ เมื่อกี้เห็นเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมแล้วจังหวะช็อตที่ตำรวจเดินออกไป
ไปพร้อมกับเสื้อขาวลายกระต่ายคือในเป้ ตอนห้าทุ่มถามว่าอ้าว ออกไปจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีไปไหนอะ
ไปที่สภบางละมุง อันนี้ภาพชุดหนึ่งนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
หกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีตอนเย็นตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย
นำตัวในเป้เนี่ยขึ้นมาที่ชั้นสองอาจจะเห็นแค่ขาเป้นะคะ
ลูกศรเหลืองที่ชี้นั่นน่ะแล้วเดินไปที่ห้องทำงาน
มันไปที่ห้องทำงานของผู้บังคับการจังหวัดชนบุรีก็คือโพลตรวจรีกรรมพล
หลักฐานนี้แหละมันเป็นข้อสงสัยว่าอ้าวทำไมอะทำไมเอาตัวมาที่กองบังคับการล่ะ
ใช่ไหมเชื่อมโยงไหมกับประโยค ที่ว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมาใช่ไหม อืม
แล้วยังมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งด้วยคุณผู้ชมเป็นภาพของต้นต้นจำได้ป่ะเป็นตัวกลาง
เป็นพลเรือนตัวกลางเลยในการที่จะเสนอ ว่าจะ ให้เท่าไหร่ จะจ่ายมาเท่าไหร่อ๋อ อืม
ต้นเสื้อน้ำเงินเมื่อกี้นายพิสิทธิ์คณิสรพานีเนี่ยแหละค่ะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมกระทำผิดที่เป็นพลเรือนคนนี้
มาถึงที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีแล้วแล้วก็มีตำรวจเดินตามเข้ามา
ทีนี้ภาพต่อไปเลยค่ะตำรวจเนี่ยเอาของกลางที่ตรวจยึดมาจากบ้านของเป้
แถวคลองสามวาเนี่ยนะเข้ามาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีการต่อรองเรื่องเงินกัน ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ทีนี้มันจะไปสอดคล้องกับคลิปที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านเป้
เพราะว่าไปค้นบ้านเป้บ่ายของวันที่ยี่สิบสามเป้ใส่ชุดเดียวกันเลย นี่ตอนมาค้นบ้านเป้ละ
ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นพอค้นบ้านเสร็จก็เอาตัวเป้ขึ้นรถตู้
แต่ว่าไม่ได้ไปส่งที่สอนอคันนายาวในท้องที่ที่เกิดเหตุไง
แต่ว่าเอาไปเอาไปส่งที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแทนนะคะ
นี่แหละมันถึงเป็นประเด็นไงคะ
หลักฐานต่างภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ที่เรานำเสนอมาเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
อยากจะบอกว่าประชาชนไม่ได้คาดหวังให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินหน้าที่อะไรนะ
ขอแค่ ทำตามหน้าที่ ทำตามบทกฎหมายคุณเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนี่ ค่ะ อืม
ครับคุณเจอผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องหาเว็บพนันอย่างเป้เนี่ย
ก็เว็บพนันออนไลน์ใช่ไหมคุณก็ดำเนินคดีไปตามนั้นอ่า
แต่พอมีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาค่ะ
มันทำให้ตำรวจกับผู้ต้องหามันเริ่มเข้ามาใกล้กันแล้ว
ก็มีการนำเสนอเงินนำเสนอผลประโยชน์กันแบบนี้
แล้วต้องฟังตำรวจนะ คนที่เป็นตำรวจน่าจะรู้ดี
คุณผู้ชมพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
คือท่านเนี่ยพูดถึงกรณีที่ว่าเป้บอกว่าโอ๊ย
รู้จักรู้จักคนอิทธิพลเยอะรู้จักตำรวจใหญ่ๆเยอะ

เป้บอกรู้จักกับผู้การแต้มก็คือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยด้วย
ผู้การแต้มครับบอกว่าโอ๊ยเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาที่คนพวกนี้ต้องอ้างคนมียศมีตำแหน่ง
เขาใช้วิธีการอะไรอะเอาของฝากไปบ้าง
เอาของนู้นของนี้ไปให้กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่บ้าง
แล้วก็ขอถ่ายรูปไง พอขอถ่ายรูปปุ๊บ
ก็จะมีรูปภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วไปแอบอ้างได้ว่า
นี่ไงกูรู้จักคนนี้ไงรู้จักนายตำรวจใหญ่แบบนี้ไง
ซึ่งผู้การแต้มบอกคนมีอิทธิพลเนี่ย
บางคนก็รู้ดีอยู่แก่ใจด้วยนะ
ว่าพวกนี้จะขอเข้ามาตีสนิทขอเข้ามาใกล้ชิดด้วย
แต่ตัวผู้การแต้มเองท่านยืนยันว่า
ผมเองไม่มีแน่นอนนะผมมาเกลียดการพนันอยู่แล้ว
แล้วก็ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอด
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ในแวดวงตำรวจแล้ว
ไม่น่าจะมีใครมาเกาะตัวเขาอย่างแน่นอน
ส่วนไอ้เรื่องกรณีการรีด หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทเนี่ย
ผู้การแต้มท่านตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่า
ว่า มันอาจจะเป็นพวกเดียวกันเองวางยากันเอง
แล้วก็แจ้งตำรวจจากนั้นก็เข้าไปคุยกับตำรวจ
เพื่อกำหนดวงเงินและอมเงินกันเอง
เพราะท่านมองว่าการเรียกร้อยสี่สิบล้านบาทเนี่ย
เงินวงเงินมันสูงผิดปกตินะ
ดูดูแล้วเนี่ย ตั้งแต่ท่านเป็นตำรวจมาเนี่ย
น่าจะเรียกเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่มีคดีพวกนี้
แต่ท่านก็มองว่าผู้การจังหวัดชลบุรียังไงก็มีความผิดแน่นอน
เพราะมันชัดเจนเรื่องการออกหมายการยกเลิกหมาย
และการเอาตัวคนในเว็บพนันก็คือเป้เข้าไปในห้องผู้การ
ที่สำคัญ ผู้การแต้มเนี่ยบอกว่าเจ้าของเว็บมันต้องใหญ่มากถึงกล้าทำระดับนี้นะ
เล่นระดับผู้การจังหวัดเลยอะ
ทั้งตอนนี้เว็บพนันมันมีเยอะมาก
ตำรวจรู้อยู่แล้วแต่กลับปล่อยปละละเลยไม่จัดการไม่กวาดล้าง
เพราะอะไร คุณผู้ชมพอปล่อยให้มีเว็บพนันอยู่แบบนี้ มันก็เรียกเงินต่อได้ไง
มันก็รีดเงินต่อได้ไง มันก็รับผลประโยชน์กันต่อ ได้ยังไงเข้ามาเกี่ยวข้องกับการจับกุม
นี่ไงฮะผู้การแต้มครับลองฟังหน่อยฮะ
ว่าคดีนี้มีมูลเนี่ยผมว่ามีมูล แต่ในมีความมีมูลมันก็อาจจะมีสิ่งผิดปกติ
สิ่งผิดปกติคือทำไมมันเรียกยอดเงินสูงเหลือเกิน
ท่านเรียกเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ยผมว่ามัน
น่าจะเป็นเคส ใหญ่ที่สุดในกรมตำรวจอะ
ผมว่ามันไม่มีใครเรียกเงินได้ขนาดนี้หรอก
แสดงว่าไอ้คนทำกับความผิดเนี่ยมันจะต้องเป็นรายใหญ่มาก
มีผลประโยชน์มากถึงเรียกเงินกันขนาดนี้
ผมว่าท่านสุรเชษฐ์คงจะรู้แล้วล่ะ
หรือการอะไรมันบ่งบอกถึงเจตนาทุจริตอยู่แล้ว
ที่ผู้การแต้มบอกว่ามันเรียกผิดปกติไป
ถ้าอยู่ตรงนั้นจะถามว่าแล้วปกติเขาเรียกกันเท่า
ไหร่ นะครับคุณผู้ชมครับมาดูชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บ้างพยายามสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วบอกไม่อยากพูดคุณชูวิทย์บอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่สงครามของเขาเมื่อวานนี้จับใจความได้สองอย่างสำคัญสำคัญคือหนึ่ง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า ไอ้คนจ่ายมันรู้สึกว่ามันถูกเรียกมากเกินไปเหมือนครั้งหนึ่งที่เขาเคยทำ
ครับคุณผู้ชมครับชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ
เห็นข่าวแบบนี้แล้วก็รู้สึกกันยังไงบ้างคุณผู้ชมครับ
พวกเราที่ทำงานกัน ทำงานจ่ายภาษีตามกฎหมายเลย
ในขณะที่เราก็คาดหวังว่าอ้าวผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างตำรวจเนี่ย
จะช่วยดูแลคุ้มครองความปลอดภัยเรา
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ดันไปใกล้ชิดกับคนที่ทำผิดกฎหมายกันซะเองนะ